วันนี้ราศีไหนจะรวยคะ
ราศีที่มีเกณฑ์จะได้ลาบจากการลงทุน

ชาวราศีกันเนี่ยถ้าสมมุติว่าช่วงนี้แบบลงทุน
ก็มีโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนที่มากเกินความคาดหมาย

การลงทุนระยะยาวนะไม่ใช่ลงทุนวันนี้แล้วได้ผลตอนสี่โมงเย็น
ไม่ใช่ระยะสั้นนะระยะยาวอย่างการซื้ออสังหาริมทรัพย์

ถ้าสมมุติเป็นหุ้นเนี่ยก็อาจจะเป็นหุ้นที่ตัวที่ถือคลองนานหน่อย
จะไม่ได้แบบเน้นในเรื่องของการซื้อขาย
แต่ว่าเน้นในเรื่องของเงินปันผลอะไรอย่างนี้นะคะ
หรือว่าจะลงทุนในเรื่องของกิจการงานใหม่ก็ได้
เช่นอยากจะทำธุรกิจเสริมอะไรพวกนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกัน

แล้วถ้าราศีที่มีเกณฑ์ได้ราบแบบฉับพลันล่ะคะ

ราศีที่มีเกณฑ์จะได้ลาบจากพวกการเสี่ยงดวง

เกิดช่วง สิบสี่ พฤษภาถึง สิบสาม มิถุนาค่ะ คุณนิวนาวก็

คุณนิวนาวอยู่ในราศีนี้

อันนั้นเก็บได้มั้งคะ

เดี๋ยวเก็บได้เนี่ยก็ไม่ถือว่าเป็นการ

ผมขอฝากคุณนิวนาวซื้อด้วยนะครับ

ถ้าอย่างนั้นเนี่ยอยากได้มีเลขอะไรที่มาแรงไหมคะช่วงนี้

สาธุค่ะ มีเลขอะไรบ้างนะเดี๋ยว

นี่เป็นเลขมงคลในช่วงระยะเวลาไหนคะ?
ก็คือในช่วงเดือนมีนาคมเดือนมีนาคม
ตัวเลขทั้งสี่ตัวเลขนี้จะเป็นมงคลนะคะ

ก็จะมีเลิกเด่นอยู่สองเลิกด้วยกัน
ก็จะมีวันที่ สิบห้า มีนาคมนะคะ
ก็คือเป็นช่วงเวลา สิบเอ็ด โมงเป็นต้นไป

ใช่แล้วก็วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมช่วงเวลาบ่ายสามโมงเป็นต้นไป
โอเคอันนี้คือเลิกสำหรับการลงทุนนะคะคุณผู้ชม

สั้นแต่ได้ใจความได้ไปสี่ตัวเลยค่ะ
เป็นเลขมงคลอย่าไปงมงายอะไรกับมันนะ
ผมบอกไว้ก่อนเป็นเรื่องของการใช้วิจารณญาณในการรับชม

ต้องค่ะตลอดข่าวสุดสัปดาห์บ่ายสามโมงนะคะ
เอาล่ะส่วนช่วงนี้หมดเวลาของเราทั้งสี่คนเลยนะ
ต้องลาไปก่อนแล้ววันนี้ทิ้งท้ายแล้วกันคุณผู้ชมครับ
ก็ขอให้เป็นวันดีลอตเตอรี่วันนี้
ถ้าใครได้โชคดีก็ขอให้ถูกรางวัล
แต่ที่สำคัญเก็บให้ดีไม่งั้นมีโอกาสขึ้นลงขึ้นศาลจะผ่าน

เอาล่ะส่วนช่วงนี้หมดเวลาแล้วต้องลาไปก่อน
เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านู้นเลยถ้าพบกันแบบครบแบบนี้
ค่ะ วันนี้สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ